เพื่อพบกับก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นลำไยเจ้าแรกในลำพูนที่เสิร์ฟความอร่อยมามากกว่า ยี่สิบ ปี
ต่อด้วยข้าวซอยลำไยเมนูเส้นระดับโอท็อปประจำจังหวัดมากกว่า สิบ ปี
ปิดท้ายด้วยโซบะกุ้งเทมปุระยากิโซบะและสลัดอูด้งที่ร้านอาหารญี่ปุ่นเจ้าเดียวในจังหวัดลำพูน
ติดตามทั้งหมดนี้ได้ในเล่าเส้นเป็นเรื่องเสาร์ที่ สิบสี่ มกราคมเวลาเที่ยงตรงทางไทยรัฐทีวีค่ะ